สำหรับในหลาย ๆ พื้นที่ที่บางทีก็ต้องมีการขับรถขับรากัน
แต่ว่าเดินทางกลับบ้านไม่ขับรถก็ไม่ได้ผู้ใหญ่บ้านโคราชเขาก็เลยผุดไอเดียสร้างสรรค์
เขาบอกว่าเดี๋ยวสร้างกระจมฟางให้นอนพักหลังฉลองปีใหม่กันไปเลย
อันนี้ดีนะ เออ นอนไปเลยจ้ะ
ที่สวนเกษตรผสมผสานสวรรค์บ้านนาของนาย
ธำรงศักดิ์พักกระโทกผู้ใหญ่บ้านโนนทอง

จัดสถานที่รอรับสมาชิกในครอบครัวญาติมิตร

ทำเป็นโต๊ะทำเป็นเก้าอี้เอาไว้นั่งกินเลี้ยงสังสรรค์กัน
แล้วก็มีกระโจมฟางแบบนี้ค่ะ
ผู้ใหญ่ธำรงศักดิ์บอกว่าคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย
ลูกหลานญาติโยมเพื่อนฝูงก็จะมากันเยอะ
พื้นที่บ้านไม่พอจะรองรับค่ะ
เลยทำโต๊ะฟางเก้าอี้ฟางกระโจมฟางไว้รองรับซะเลย
เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยรับความเย็นนอกบ้าน
มองดูดาวเคล้าสายลมฉลองปีใหม่กันค่ะ
ส่วนใครที่ดื่มจนเมาไม้แล้วนะคะเอาไม่เป็นไร
ก็เข้าไปนอนในกระโจมฟางหลับไปเลย
เอาให้ส่างเอาให้พร้อมก่อนแล้วค่อยตื่นมาขับรถ
จะได้ไม่ต้องเสี่ยงให้เกิดอุบัติเหตุ
ตามนโยบายรัฐเมาไม่ขับป้องกันอุบัติเหตุนั่นเองนะคะ

ก็เอาเสื้อหนาวไป เอาผ้าห่มไป นะฮะ